ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ

แสกหน้า สนับ

ด้วยสมอง

วิสิทธิ์ สุภานีค
ชพันธ์สมโพธิ
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ
วันนี้พูดถึงความรุนแรงอีกแล้ว
วันก่อนเราก็คุยความรุนแรงเกี่ยวกับคนในครอบครัว
วันนี้ความรุนแรงในสถานบันเทิง
ก็คงได้เห็นข่าวกันออกมาแล้วแหละ

ที่เป็นเจ้าของท่าเต้น
ขอเพลงที่มีงูคือโด่งดังมากในผับ

ไอดอลด้วย เออแล้วผมอยากรู้ไอ้เป็น

คำที่เขาเรียกกันว่าใคร

ไอดอลนะ เป็น เออผมเป็นเหรอ มันต้องวัยรุ่น

ค่ะขอเพลงที่มีงูเนี่ยก็ไป ทำท่า งู โอเค อ๋อ เต้นอ่า
แล้วก็ดังขึ้นมา แล้วก็ดังแล้วหลังจากนั้นเนี่ย

แล้วกันพอเต้นไปรอบที่๒

มีคนปลาน้ำแข็งใส่โอเคเอ่อท่านผู้ชม

นี่ก็คือเริ่มต้นจากเน็ตไอดอล
ก่อนค่ะนะครับเดี๋ยวนี้เป็นการ

เยอะก็ขึ้นมาเป็นเน็ตไอดอล

ร้ายนะครับแต่ทางดี

ว่า เออหวือหวาชอบแล้วกัน หวือหวา

มันขึ้นเร็วลงเร็วใช่ไหม

กันก็วืดปาดนะครับเพราะว่าคนเนี่ย
ข่าวในมือถือใน
นะครับเอาล่ะครับทีนี้
พอไปดังก็ไปตามสถานที่ต่าง
ก็อาจจะไปสถานที่นี้ก็คือที่เรียกว่าสถานบันเทิง

ท่านที่มีบุตรหลานก็คงจะแหมลูก

เขาไม่อยากจะให้ไปแต่ลูกก็จะยืนยันว่าจะไปแล้วครับ
เขาอยากเห็นคุณนิว
เหมือนผมนี่แหละผมมีลูกหลายคน
ลูกผมเนี่ยจะไปสถานบันเทิงอะไรต่าง
มันจะบันเทิงจริงหรือมันจะไปหาเรื่องกัน

ผมเนี่ยยังเด็กวัยรุ่นอยู่มันก็มีแล้วคุณ

อย่างนี้แหละครับเปิดเพลงไม่ถูกใจนะครับ
มีลูกน้องตามไปตบตีเตะ
ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในสถานบันเทิงโดยตลอด
ที่นี่เขาเอาอะไรปลาน้ำแข็งปลาใช่ไหม
แข็งเป็นก้อนหน้าปูดหมดเลยคุณผู้ชม

คุณนิวครับท่านผู้ชมครับลองดูผู้หญิงคนนี้

อันนี้เป็นผู้หญิงที่เขาทำงานในสถานบันเทิงครับ

ผู้ชายนี่ขี้เหงาครับนะครับ
อยากจะไปกินเหล้ากินที่บ้านก็ไม่ได้

ก็อาจจะเป็นเหล้าค็อกเทลเหล้า

คาราโอเกะนะครับเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ทำงาน
สถานบันเทิงหรือสถานที่ว่านี่แหละครับ
ที่จะบริการหนุ่มทั้งหลายทั้งแก่ทั้งหนุ่ม
พูดไปอะไรไปนะครับเด็กที่มาเนี่ยก็กินเหล้าเป็นเพื่อน
เอาอกเอาใจเรื่องพวกนี้ผมรู้ใจรู้เรื่องดีครับ
ทีนี้บางคนเนี่ยก็อยู่ในวัยเรียนหนังสือนะครับ
เป็นนักศึกษาบ้างละไปหารายได้พิเศษนะครับ
ก็ไม่ได้ว่าต้องการกินเหล้า นะครับอันนี้ท่านผู้ชมเข้าใจนะครับ
อยู่ในกรุงเทพค่าใช้จ่ายมันเยอะ ต้องหารายได้เสริม
ต้องหารายได้เสริมไหนจะค่ากินค่าอยู่ค่ามือถือค่าอะไรต่าง
ก็ต้องการหารายได้เสริมนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ผิดนะครับ
เมื่อมาทำงานเข้าไปสถานที่ต่างนี้บางคนไม่กินเหล้า
ก็บอกแขกว่าหนูไม่กินเหล้านะครับขอเป็นน้ำหวานนะครับ
เขาก็จะเสิร์ฟน้ำหวานล่ะครับแต่ไอ้ค่าน้ำหวานเนี่ยมันก็สามร้อยสี่ร้อยนะครับ
และก็มีส่วนแบ่งให้กับเด็กนะครับหมายความว่าสถานที่เขาเอาไป
อาจจะเด็กได้สองร้อยนะครับดื่มวันหนึ่งเนี่ยก็ยกมากระดกเป็นน้ำหวาน
จิบไปนิดนึงนิดนึงโอ้โหสามแก้วก็ได้หกร้อยบาทแล้ว นั่งกินเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนนะครับไอ้แขกนั้นคงไม่กินน้ำหวานนะครับ ผู้ชายคง กินเหล้านะครับ ค่ะก็กินเหล้าไปค่ะ
ส่วนบางคนก็อาจจะกินเหล้าเสียจริงนะครับไม่รังเกียจในการกินเหล้านะครับ
ทีนี้ปรากฏว่าไอ้คนไม่กินเนี่ยแขกเขาเกิดกินเหล้าเขามา
ก็อยากจะเห็นผู้หญิงเมาล่ะครับอันนี้เรื่องปกติครับ
ผู้ชายบางคนเห็นผู้หญิงเมาเห็นผู้หญิงกินเหล้าแล้วชอบนะครับ
กินเหล้าคนเดียวมันไม่อร่อยมันไม่สนุกหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับ
โดยมากก็จะชักชวนให้ผู้หญิงที่มานั่งเป็นเพื่อนเนี่ยต้องกินนะครับ
เมื่อไม่กินก็มีอารมณ์อย่างเมื่อกี้ที่เห็นนะครับ
อารมณ์นี้เรียกว่า ขอรูปขึ้นมาอีกทีนะครับ
รุนแรงฉุนเฉียวมากนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
ก็ปลาแก้วเหล้านะครับใส่หัวดูสิครับ
อกจากหัวโนแล้วหน้าตายังมีบาดแผล

อย่างนี้คุณนิวว่าอย่างนี้มันถือว่าบาดเจ็บสาหัสไหม?

ทีนี้เรามาดูสิครับว่าจะเกิดกรณีอย่างนี้

ถ้าเกิดบาดเจ็บไม่สาหัสเป็นอันตราย
แก่กายหรือจิตใจผู้อื่นการกระทำผิดฐานทำร้ายร่างกาย
อันนี้ทำร้ายร่างกายอย่างเดียวนะท่านผู้ชมครับคุณนิวครับ

อันนี้หมายความว่าไม่สาหัสนะครับ
ถ้าสาหัส ก็ไป โดนอีกอันหนึ่งครับ สาหัสนี่ คือ
อย่างกรณีนี้จะตีว่าสาหัสได้ยังไง
ตาบอดหูหนวกลิ้นขาดเสียม่านประสาท
หรือว่าเสียอวัยวะสืบพันธุ์ความสามารถในการสืบพันธ
แขนเสียขาเสียมือเสียนิ้วเสียอวัยวะอื่น

อันนี้ เข้า ครับเสียโฉมครับ อันนี้ เข้า เลยเข้าเลย
แท้งลูกจิตพิการ
อย่างติดตัวทุกพลภาพป่วยเจือเจ็บเลื้อรัง
หรือทุกผลภาพป่วยเจ็บด้วยอาการทุกขเวทนา
เกินกว่ายี่สิบวันจนประกอบกรณีกิจตามปกติ

ก็คือเด็กคนนี้ก็โดนแก้วปลาแล้วครับ

คนที่ทำเนี่ยก็ต้องเข้านะครับผิดทำร้ายร่างกาย
ต้องระวังจำโทษหกเดือนถึงสิบปีครับ
อันนี้ไม่ไม่เบานะครับ ถ้าเกิดแจ้งความขึ้นมาแล้วดำเนินคดีนะครับ ค่ะ
อันนี้ถือว่าเสียโฉมเพราะ ฉะนั้นเข้ากรณีเสียโฉมเนี่ยเป็นบาดเจ็บสาหัสครับ ค่ะ
ระวังโทษถึงสิบปีนะครับ นี่ผิดมาตราสองร้อยเก้าสิบเจ็ด
ที่ผมพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่ามีสาเหตุนะครับมีการทะเลาะวิวาส
นะครับจะว่าข้างในหรือข้างนอกก็แล้วแต่นะสถานที่ที่ตรงคนนั้นเข้าไปชื่ออะไรนะ
ใบเตยหรืออะไรเนี่ยที่ไปเต้นเพลงมีงูและปลาน้ำแข็งนั่นเขาไปแจ้งความไว้ตอนกี่โมงรู้ไหม
ตีสาม ตีสามครึ่ง ถามว่าตีสามครึ่งแล้วเปิดได้ยังไงอะ เออผับมันต้องปิดตั้งแต่เท่าไหร่นะ
ตีตีหนึ่งตีสอง ไม่ใช่ครับแต่ผับจริงเนี่ยไม่เกินตีหนึ่ง นะครับ ค่ะ
คือสถานบันเทิงต่างเนี่ยมีใบอนุญาต คุณนิวครับแต่ว่าเราก็มักจะอย่างนี้แหละครับ ค่ะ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
รณีอย่างนั้นแหละครับที่บาดเจ็บกันนะครับเพราะว่าไม่กินเหล้าเป็นเพื่อน ก็ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้ไงครับว่าเอ๊ะ พี อาร์ มันทำหน้าที่อะไร ต้องกินเหล้าหรือเปล่า ค่ะ อืม

ทองขึ้นมาก็สงสัยเหมือนกันล่ะครับว่าเอ๊ะไปทำอะไร
เพราะฉะนั้นการไปทำในสถานที่ต่างเหล่านี้
แม่คุณนิวครับมันอันตรายนะครับมันไม่ใช่อันตราย

โอ้โหเลือดตกยางออก เลือดตกยางออกถึงขนาดนั้น
โหดร้ายกันเหลือเกินนะคนทุกวันนี้ไม่รู้ว่าโดนพิษแอลกอฮอล์หรือเปล่า
ถึงทำโดยไม่มีสติยังคิดแบบนี้
ช่วงแรกเนี่ยเราคุยเรื่องความรุนแรงก็คงได้ประเด็นละ
เรื่องของการไม่ยับยั้งชั่งใจมีแอลกอฮอล์นะคะ
แล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นรวมถึงตั้งประเด็นด้วยว่า
ผับตีสามครึ่งยังไม่ปิดเหรอหรือยังไง
ส่วนเบรกที่สอง อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนฮะ ผมคิดว่าเกี่ยวข้องกับท่านผู้ชมจำนวนมาก ค่ะ มีอะไรคะ

ในเบรกที่สองผมจะพูดเรื่องอะไรอาจจะเกี่ยวกับตัวท่านก็ได้ที่นั่งดูทีวีอยู่เนี่ยนะครับ

ของลูกผู้ชาย คงไม่ใช่แค่คุณผู้ชมที่อยากรู้ว่าเรื่องอะไรที่คุณชูวิทย์จะพูดแล้ว เกี่ยวข้องกับพวกเราเรื่องอะไรคะ ครับ
คุณนิวอยู่ที่ไหนอยู่บ้านจัดสรรหรืออยู่คอนโด

คอนโดท่านผู้ชมครับผมคิดว่าท่านผู้ชมที่นั่งดูรายการตีแสกหน้าเนี่ยบางท่านก็ดูอยู่ในบ้านจัดสรร

ถูกไหมครับอาจจะเป็นทาวน์เฮาส์บ้านเดียว หรือว่าบ้านแฝดนะครับ

ปัญหาของกติกาของสังคมในการอยู่ร่วมกันครับ

เพราะว่าอะไรครับเมื่อเราอยู่บ้านสมมุติว่าเป็นทาวน์เฮาส์นะครับ
อยู่ในบ้านจัดสรรคุณนิวครับวันดีคืนดีหมู่บ้านเนี่ยเกิดไอ้ข้าง
เปิดเป็นร้านขายของบ้างเท่านั้นไม่พอเปิดเป็นอู่ซ่อมรถบ้าง

เท่านั้นก็ยังไม่พอฮะเปิดเป็นหอพักอีก

เอาทำได้ทั้งนั้นแหละครับประเทศไทยนี่แหละครับก็ต้องทำกันราคาอย่างนี้แหละครับ

แทงสนุกกันเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังไม่จบอีกครับ
เปิดเป็นออฟฟิศเปิดเป็นไอ้นั่นไอ้นี่มันยังโอเคนะครับพอเปิดเป็นบริษัทมันไม่ ส่งเสียงหนวกหูเท่าไหร่

แต่เปิดเป็นอู่ซ่อมรถอย่างนี้ไหวไหมเอารถบัตรมาจอดนะเอารถกระบะมาขึ้นหอยไว้แล้วก็ซ่อมนู่นซ่อมนี่
น้ำมงน้ำมันเครื่องเลอะเทอะไปหมด
เราได้รับ พบเห็นอยู่บ่อยๆเรื่องต่างๆเหล่านี้ท่านผู้ชมที่นั่งอยู่ดูรายการตีแสกหน้าอยู่โอ้โหตบเข่าผากจริงด้วยจริงด้วย

พบกันครับพบกันทั่วไปอย่างนี้เราพบกันที่ว่ามีกันข่าวเนี่ยคุณนิวครับที่ ว่าเป็นทาวน์เฮาส์ ค่ะค่ะ
ถามว่าเป็นทาวน์เฮาส์เนี่ยลักษณะของทาวน์เฮาส์นะครับคือการอยู่ติดกันหรือเรียกว่าห้องแถว
ภาษาของทางกฎหมายเขาเรียกว่าเรือนแถวนะครับกฎหมายจะกำหนดไว้นะครับเป็นเรือนแถวแบบนี้นะครับ
นี่ห้องห้องห้องห้องถูกไหมครับ อ่าอย่างนี้นะฮะ ก็จะเว้นไว้ครับบริเวณนี้นะครับ ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นห้องห้องห้องกฎหมายจะกำหนดว่าห้องหนึ่งสมมุติว่าสี่เมตรก็คือรวมกันไม่เกินสิบห้องหรือสี่สิบเมตร
จะต้องเว้นสถานที่นี่สมมติถนนนะฮะอันนี้เป็นด้านหลังเป็นกำแพงนะครับก็เพื่ออะไรครับบริเวณนี้
กลับรถ อ่าเป็นเพื่อให้กลับรถนะครับเพราะไม่งั้นขับเข้าไปเจอทางตันนะครับก็ไม่รู้จะกลับยังไงก็ใช้ตรงนี้แหละครับ
เขาเรียกว่าช่องเว้นว่างระหว่างอาคารในกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ทำไง ก็เกิดเหตุเพลิงมันไปเว้นไว้ไม่เด็กมาติดกันไปปืดไหม้กันไปแถบ ตายกันพอดี อ๋อ
โอเคเป็นกฎหมายที่ เป็นกฎหมายทั้งที่ระบุไว้ในกฎหมายจัดสรร นะครับเขาเรียกว่ากฎหมายจัดสรรเนี่ยระบุไว้ว่า ค่ะ
ในหมู่บ้านหนึ่งถ้าเกิดมีหมู่บ้านจัดสรรเกินกว่ากี่หลังคาเรือนจะต้องมีโรงเรียนอนุบาลถ้าเป็นพันหลังคาเรือนต้องมีโรงเรียนระดับประถมระดับมัธยมนะครับ
ลักษณะนี้กฎหมายมีกำหนดไว้นอกจากนั้นยังกฎหมายยังกำหนดอีก

ต้องมีโรงเรียน สถานที่ให้เป็นสนามหญ้า นะครับเป็นพื้นที่ว่างเพื่อให้คนในหมู่บ้านจัดสรรต่างๆเหล่านี้ได้มีพื้นที่สีเขียว อ๋ อค่ะ
ในหมู่บ้านบางหมู่บ้านก็เอามาทำเป็นสโมสร นะครับคือไอ้ นี่เขาไม่ได้เขาไม่ได้ระบุไว้นะครับเขาไม่ได้ระบุไว้ว่าต้องเป็นสโมสรต้องมีสระว่ายน้ำต้องมีฟิตเนสกฎหมายไม่ได้ระบุไว้ แต่ว่า มันเป็น ทางการค้า อ๋ อ ค่ะแต่ นี่คือเสริมไป ค่ะ
อยากมีหมู่บ้านใหญ่โตก็อยากจะมีฟิตเนสใหญ่อยากจะมีสระน้ำว่ายน้ำนะครับเขากำหนดเป็นสนามหญ้า เป็นพื้นที่ว่างนะครับตามกฎหมายถนนต้องใหญ่เท่าไหร่อันนี้ก็ตามกฎหมายอีก นะครับ ค่ะ อาอืม
แต่กฎหมายก็ยังไม่ได้ห้ามเท่าไหร่นะครับในกรณีที่ ไม่ให้เป็นร้านขายของนะครับ ไม่ให้เปิดเป็นอู่รถนะครับ ไม่ให้เปิดเป็นบริษัท นะครับไม่ให้เปิดเป็นหอพัก ไม่ให้เปิดเป็นสนุกเกอร์ครับ อืม อืม ค่ะ อา
เพราะว่าพอไม่ได้ห้ามปุ๊บเนี่ยก็จะมีคนหัวดีล่ะครับตรงบริเวณหมู่บ้านนั้นยังไม่เจริญต่อมามีความเจริญเติบโตขึ้นมีชุมชนเกิดขึ้น เอ๊ทำอะไรไม่รู้จะทำอะไรดี ค่ะ
เอ๊ะเอาทาวน์เฮาส์มาเปิดเป็นร้านอาหารดีกว่า คือเขาจะมองว่าเป็นที่ของเขาบ้านของเขาจะท

ท่านผู้ชมอาจจะได้อ่านนะครับ
สมมุติละกันว่าผมซื้อบ้านหลังนี้มา
ตรงนี้ที่ว่างใช่ไหม แล้วผมซื้อบ้านหลังนี้อีก เออ ที่ว่างค่ะที่กลับรถเลย อ๋อสองหลัง
สองหลังไอ้ที่ว่างตรงเนี้ย ผมก็บอกว่าเอ๊ะมันว่างนี่มันเห็นกับอะไร ค่ะ
เอาอย่างนี้ละกันผมสร้างค่อมไปเลย
ทำอะไรสร้างหลังคา ทำทะลุไปเลยบริเวณเนี้ยทะลุไปเลย
ทำได้ไหม ยึดเป็นของตัวเองอย่างนั้นเลยเหรอคะ?
อ้าวทางกฎหมายก็ทำไม่ได้หรอกครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ
ถนนในตรงนี้โฉนดตรงนี้ก็จะเป็นโฉนดที่ระบุว่าเป็นพื้นที่ส่วนกลาง ค่ะ
ของหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะครับเป็นเหมือนกับถนนแหละครับเหมือนกับสนามหญ้าเหมือนกับ พื้นที่ว่าง ระหว่างอาคาร นะ พื้นที่ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเราพบนะครับว่าบางคนเนี่ยก็ซื้อแปลงนี้ซื้อแผงนี้แล้วทำทะลุปิดไป
ซึ่งปรากฏเป็นข่าวที่จังหวัดไหนนะ
ใช่ที่โด่งดังกันมากเลยนะคะ
ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ ท้ายสุดแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยก็บอกว่าให้มาตรวจสอบแล้วทางอบตอบจอะไรเนี่ยเขาก็สั่งห้าม ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับว่าอย่างนี้มันทะลุกันไม่ได้นะครับตรงนี้จะไปสร้างหลังคาปิดเลยไม่ได้พื้นที่ตรงนี้นะครับ
บางครั้งเนี่ยคุณนิวคงจะทราบท่านผู้ชมก็คงจะทราบอยู่ว่า
สมมุติละกันว่าผมอยู่บ้านหลังเนี้ยนะทาวน์เฮาส์หลังเนี้ยข้างหลังมีอะไรครับ
ต้องมีกำแพงใช่ไหมครับหลังบ้านผมก็จะมีทาวน์เฮาส์อีกแถวนึงมาถูกไหมครับ
วันดีผมว่าไม่ใช่วันดีแล้ววันทุกวันแหละครับเขาก็ต้อง ต่อเติมครับต่อเข็มครับ
ขยายพื้นที่เอาหลังบ้านไปชนกำแพงหลังนี้ อุ้ยดิฉันเห็นบ่อยนะแบบนี้
เสร็จแล้วก็เกิดท่อทางลางน้งลางน้ำเกิดควันเกิดอะไรเวลาทำกงทำครัวกลิ่นก็เข้าไปในนี้
ส่วนบ้านหลังนี้ก็ต่อเติมเข้ามาอีก ผมถามว่าลักษณะอย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกว่า อืม
นี่เป็นกติกาของสังคมครับคุณนิวครับเมื่อเราอยู่ร่วมกัน
ก็ต้องมีกติการ่วมกันบางอย่างไม่ได้กำหนดไว้ในกฎหมาย
ถูกไหมครับคุณนิวอยู่ทาวน์เฮาส์อยู่คอนโดเนี่ยนะครับเกิดไอ้ข้างคอนโดเราเนี่ย
แหมเขาฉลองแล้วก็ฉลองอยู่ทุกวันเว้นวันเนี่ยมากันทีสี่ห้าคนเจ็ดแปดคน
หัวเราะเอฮาเราทำงานกลางค่ำกลางคืน
เข้ามาแล้วปรากฏว่าเขาส่งเสียงหัวเราะเสียงดัง
คุณนิวทำยังไงคุณชูวิทย์ก็ต้องทนหรือเปล่า
หรือว่าห้องข้างเปิดเพลงเสียงดังมีปาร์ตี้

ลักษณะอย่างนี้กติกาของสังคมว่ายังไง

มันจะต้องมีกติกา

แต่บางคนมันก็แหมหัวสมองมัน

ผมซื้อสองหลังทำทะลุกันอีก

เพราะว่ามันโฉนดติดกันแล้ว

แต่กำแพงอะกำแพงใช้ส่วนกลางหรือเปล่า

บางครั้งเนี่ยนะครับคนไทยเราเนี่ย

ผมนี่มันคนสร้างหมู่บ้านเก่า
ใช่คุณชูวิทย์สร้างมาหลายหลังแล้วด้วย

ถลำตัวมาไกลขนาดนี้
ผมอาจจะเป็นเจ้าของหมู่บ้านใหญ่โต
แต่เมื่อเป็นเรื่องพวกนี้ผมจะเข้าใจดี
เพราะว่านี่เป็นกติกาของสังคมที่ต้องอยู่ร่วมกันครับ

ทำเป็นอู่ซ่อมรถเนี่ยหนักเลยครับ

ถามว่ากฎหมายเนี่ยมันระบุไม่ได้ครบถ้วน

แค่กรอบเฉยถูกต้องครับมันเป็นกรอบเฉย
แต่ว่าที่มีปัญหากันทุกครั้งเนี่ยก็มักจะเป็นอย่างนี้แหละครับ

เรื่องที่จอดรถเอาผมง่ายแล้วกัน

เฉพาะที่จอดรถนี่ทะเลาะกันแบบจะฆ่ากันนะฮะ
บางทีเลยมานิดหน่อยนะคะเป็นเรื่อง

เห็นไหมครับเรื่องพวกนี้ต่างต่างเหล่านี้เนี่ย

ผมนั่งคิดนะครับเพราะว่าคอนโดทุกวันนี้

ในกรุงเทพเนี่ยและหัวเมืองใหญ่เนี่ย

คุณนิวคุณนิวไปอยู่คอนโดเนี่ยผม

เขาบอกว่าเป็นแค่เจ้าของร่วม
ครับไม่รู้ว่าไม่มีที่จอดก็จอดทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับจอดเป็นปีปี

คนอื่นเขามีรถเข้ารถออกมีการหมุนเวียนรถบางคนจอดทิ้งไว้
หรือการทิ้งขยะบางคนไม่สนใจความสะอาดนะครับ
เพราะว่าอะไรคุณนิวครับเพราะว่าไปให้เขาเช่า
อาจจะไม่ใช่เจ้าของเองให้เขาเช่าคนเช่าก็อยู่ไม่นาน
ไม่ได้รักษาความสะอาดลักษณะอย่างนี้เราจะพบกันอยู่บ่อยนะครับ
มันก็มีกฎกติกาในการที่จะใช้ส่วนที่เป็นสาธารณะร่วมกัน
บางอย่างกฎหมายกำหนดแต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้มงวด
เพราะฉะนั้นมันก็คงต้องอาศัยถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
เจรจากันตกลงกันค่อยคุยกันมีมารยาทต่อกัน

ส่วนกรณีที่คุณชูวิทย์เล่าให้ฟังที่ว่าเป็นครูโรงเรียนดังที่ฉะเชิงเซา
กรณีแบบนี้คือเขาจะรื้อ

ก็จบกันสวยอย่างนี้ได้เลยนะคะ

เดี๋ยวผมจะเปิดดูข่าวนี้ซะหน่อยนะครับ
เขาบอกว่าทำมาเพื่อเป็นหลังคากันฝนนะครับ
เพราะว่าฝนเนี่ยมันสาดเข้าไปนะครับ

มีฝนตกน้ำซึมจากหลังคาไหลเข้าห้องนอนนะครับ
ช่างรับเหมาเลยแนะนำว่าให้ต่อเติมหลังคา
ปิดเข้าไปเลยฝั่งละหนึ่งเมตรปิดไปปิดมาก็เลยคุมไปเลย
แล้วก็มีคนในหมู่บ้านเขาทำนะ
คือสามารถกลับรถได้เหมือนเดิมหมายความว่าจะคลุม
ทำหลังคาให้แต่ถ้าหากว่ากระทบกับคนหมู่บ้านก็ยินดีที่จะรื้อออกเนาะ
อีกประเด็นหนึ่งสงสัยคือเขาเอาเสาเข็มที่วางไว้เนี่ย
เตรียมก่อสร้างอะไรเจ้าของบ้านเขาบอกว่าไม่ได้เตรียมก่อสร้าง
ตรงทางกลับรถเขาจะก่อสร้างห้องครัว

เทศบาลเมืองจังหวัดฉะเชิงเซาก็พบว่าเสาเข็มนะครับ
มีเตรียมก่อสร้างครัวใหม่จริงนะครับ
เจ้าของบ้านเขาเสียใจว่าทำไมคนนำเรื่องราวไปในโซเชียลโดยไม่สอบถามก่อน
เพราะโดนสังคมลุมประนามนะครับ
แต่เพื่อความสบายใจของคนในหมู่บ้านเทศบาลประสานมาให้ลื้อถอน
เพราะล้ำที่สาธารณะก็พร้อมจะลื้อถอนภายในวันนี้เสียเลย
เข้าใจตรงกันในเรื่องของการอยู่อาศัยด้วยกัน
ยิ่งบ้าน บ้านคนทุกวันนี้มันมันอยู่ติดกันเนอะมันชิดกันอยู่กันเยอะ
ก็คงจะต้องค่อยคุยกัน
และที่สำคัญนะคุณนิวทราบไหมผมก่อนที่มันจะจบเบรกเนี่ยผมพูดซะก่อน
อะไรคะ บางคนก็อยู่เนี่ยครับ
คือกฎหมายเขายังระบุอีกนะครับว่าถ้ามีหน้าต่างเนี่ย
อาคารสูงไม่เกินเก้าเมตรเนี่ย จะต้องล่นสองเมตรออกจากด้านข้าง
หมายความว่าถ้าเกิดคุณมีหน้าต่างเนี่ยถ้าคุณจะเปิดหน้าต่างได้เนี่ย
ก็คือถ้าเปิดหน้าต่างมาแล้วอย่าให้ล้ำไปบ้าน
สองเมตรใช่แต่ถ้าทึบเนี่ยเขาให้ห่างเก้าสิบเซน
เออนี่แหละเห็นไหมบางคนเขาไม่ทราบนะครับ
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะถ้าห่างจากที่ทึบเนี่ยห้าสิบเซนเนี่ย
หมายความว่าห้าสิบเซนจากรั้วถ้าทึบ
แต่ถ้าเกิดจะเอาหน้าต่างต้องห่างสองเมตร
ค่ะจะได้เปิดมาแล้วมีพื้นที่ไม่ลุกล้ำไปบ้าง
แต่บางคนไม่หรอกครับมันไปล้ำกลางอากาศ
หมายคำคำเนี่ยคือห้าสิบเซนผมเปิดหน้าต่างไปมันล้ำที่เขาไปกลางอากาศ

ปลูกต้นมะม่วงไงแล้วมะม่วงล้ำเป็นบ้านเพื่อนไง
ครับลักษณะแบบนี้ทีนี้ก่อนจะจบเดี๋ยว
เราพูดเรื่องของเรื่องใหญ่นะครับ
เรื่องของการเบรกนี้คือการอะไร อันนี้วันนี้
ช่วงนี้เบรกนี้เราคุยกันเรื่องของการต่อเติมบ้านที่ไม่ถูกกฎหมาย
อันนี้ได้ความรู้ได้ข้อมูลกันไปแล้ว
คุณชุวิตยังมีอีกประเด็นใหญ่คุณผู้ชมยังตามเรื่องกันต่อที่เราเคยคุยกัน

เป็นเรื่องตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
ตอนที่ประท้วงกปปศแล้ว
เขาบอกอุ้ยมือปืนไอ้ป๊อปคอน

โอ้โหสารชั้นต้นโดนสามสิบเจ็ดปี
แต่สารอุทธรยกครับ

คดีพยายามฆ่า กลุ่มผู้ชุมนุมนปชบริเวณห้างไอทีสแควร์ย่านหลักสี่
เมื่อปีห้าเจ็ดนะฮะเดือนกุมภาวันนี้สารอาญาอ่านคำพิพากษาสารอุทธรณ์

มีอาวุธสงครามพกพาอาวุธ
ต่อมาสารอุทธรณ์พิจารณาเห็นว่ามีประเด็นที่จำเลย

คดีนี้คนร้ายที่เกี่ยวข้องมีการยิงรวมยี่สิบเอ็ดคน
จำนวนนี้มีชายชุดดำคือจำเลยในคดีนี้ด้วย
ดังปรากฏอยู่ในภาพนิ่งที่เห็นชายชุดดำ
ท่านผู้ชมคงจำได้นะครับใส่ชุดอย่างนี้แล้วคุมหน้าคุมตา
ใส่หมวกอีโม่งดำปิดหน้าปิดตาหมดเลย
สารอุทธรณ์ท่านเห็นว่าแม้นโจทย์จะมีเทปภาพเคลื่อนไหว ค่ะ
แต่โจทย์ไม่ได้นำสืบถึงความเกี่ยวข้อง
หรือนำตัวผู้ถ่ายหรือนำประจักษ์พยาน
เบิกความประกอบให้เห็นความเกี่ยวข้อง
พยานโจทย์จึงมีข้อสงสัยว่าจำเลยกระทำความผิดหรือไม่
ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยพิพากษายกฟ้อง
ก็คือว่าหาต้นต่อหาแหล่งกำเนิดของภาพเหล่านั้นไม่ได้ว่ามาจากไหน
ก็เลยไม่แน่ใจว่าจำเลยทำผิดจริงหรือเปล่ายกฟ้องเลย
ครับอย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกว่ายกไม่ขาดคุณนิวครับ

ไม่ขาดครับอย่างนี้หมายความว่าเขายกประโยชน์แห่งความสงสัยเท่านั้นครับ
คือหมายความว่าศาลก็ยังสงสัยอยู่นะแต่ไม่มีหลักฐานที่จะเล่นงาน

ถูกไหมครับเพราะถ้าคดีเกี่ยวกับอาญาซึ่งเป็นโทษสูงในศาลท่านต้องมั่นใจ
พยานหลักฐานต้องครบถ้วนสารถึงจะลงโทษนะครับ
กรณีอย่างนี้สารท่านบอกไว้ว่ายกประโยชน์แห่งความสงสัยไว้ให้จำเลย
คือยังสงสัยอยู่แต่ยกประโยชน์ความสงสัยให้

กระบวนการต่อจากนี้ต้องยังไงอะคะ
ก็คือยังอายการก็ต้องดีกา
แต่สารบอกท่านบอกอย่างนี้ครับ
ยกฟ้องแต่ให้ขังไว้ระหว่างดีกา

ก็เป็นคดีที่ต้องยังไม่ขาดไงครับ
ที่ผมบอกว่าคือยกประโยชน์แห่งความสงสัย
เนื่องจากคดีเนี่ยมีโทษร้ายแรงนะครับ
ก็หมายความว่าในระหว่างที่ต่อสู้ในชั้นดีกาเนี่ย
จำเลยก็ยังต้องถูกขังอยู่

ว่าเขาบอกว่าเจ็ดกรณีครับที่กรณีศาลเนี่ย

หนึ่งความหนักเบาของแค่ข้อหาครับคุณนิวครับคุณผู้ชม
หมายความว่าข้อหาเนี่ยมันอันนี้ถึงบอกว่ามันหนักนะครับ

เพราะถ้าเรื่องข้อหามันเบาก็ไม่มีปัญหา

ข้อที่สองพยานหลักฐานที่นำสืบแล้วมีเพียงใด
อันนี้ก็หมายความว่าถ้าพยานที่นำสืบแล้วเนี่ย

พฤติการต่างแห่งคดีเป็นยังไงนะครับ
เชื่อถือผู้ขอประกันหรือหลักประกันไหม

ผู้ต้องหาหรือจำเลยมีพฤติกรรมหลบหนีหรือเปล่า
พยานอันตรายหรือความเสียหายที่เกิดขึ้น

มีไหม ไปทำลายพยานหลักฐานไหมนะครับมีผลต่อพยานต่างๆหรือไม่ ทำร้ายใครไหม
กรณีอย่างนี้วันนี้ก็เช่นกันครับที่คดีของยายเปรี้ยวใช่ไหมมีที่มี
เดิมมีกี่คนนะห้าคนนะครับมีเปรี้ยวเอิญแจ้และนายวศิลป์ผู้ชายอีกคนนึง
แล้วก็มีอีกคนนึงชื่ออะไรนะชื่อเบ้นนะครับสี่คนนี้สารก็ไม่ประกันเพราะอะไรครับ
เพราะว่าพฤติการมันหนัก นะครับสารก็ไม่ให้ประกันแต่อีกคนนึงนะครับก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ว่าตำรวจเนี่ยเขาไม่ได้คัดค้านการไม่ได้คัดค้านการประกันคนที่รับเอามือถือเข้าไปเข้าไปขาย
แต่ตัวอยู่กรุงเทพไม่ได้อยู่ที่ขอนแก่น
ก็เหมือนกันกรณีแบบนี้ก็เอาเป็นข้อมูลมาให้ว่ามีเจ็ดกรณีที่ศาลจะไม่ให้ประกันตัวก็ว่ากันไป
อย่างกรณีนี้เนี่ยเป็นเรื่องของโทษหนักก็เลยฝากขังไว้ก่อนระหว่างที่มีการ ฎีกา ค่ะ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับคืออย่างนี้ครับเขาบอกว่าที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับ

ที่เด็กนักศึกษาที่เข้าไปดูงานและตกลงไปในบ่อบำบัด ค่ะ
มีทั้งนักศึกษาหนึ่งคน นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่พาไปดูงาน ค่ะ
ซึ่งเป็นสุภาพสตรีด้วยหนึ่งคนนะฮะแล้วก็มีพนักงานที่เข้าไปช่วยอีกสามคน
รวมทั้งหมดห้าคนนะครับทีนี้โรงงานเนี้ยก็เป็นโรงงานใหญ่โต
ก็อาจจะถูกข้อคอลหาว่าจะใช้อิทธิพลหรือเปล่านะครับ
ข้อที่จริงต่างในวันเกิดเหตุผิดเพี้ยนจนส่งผลให้ไม่สามารถดำเนินคดีได้
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขายืนยันครับ เขาบอกว่าจะดำเนินการกับผู้กระทำความผิดอย่างเข้มงวด บอกว่า
โดยไม่เลือกว่าเป็นบริษัทใหญ่บริษัทเล็กหากพบว่ามีพยานหลักฐานไปถึงชัดเจน
จะดำเนินคดีทันทีแต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับบริษัทดังกล่าว

เพราะว่ามีคนเสียชีวิตตั้งห้าคนมีความเป็น ธรรมยังไงคือ
เนื่องจากข้อมูลต่างอาจทำให้เกิดความเสียหายกับบริษัทนั้นได้
กลัวเสียหายกันนะมันก็เสียหายจริงก็มันตายไปตั้งห้าคนแล้ว

มันก็เสียหายจริงนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้น
แล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่จะไปเกิดขึ้นในโรงงานนะครับซึ่งมีมาตรฐานนะครับ
ก็เลยมีนอกจากนี้จะมีการหาลือกับโรงงานอุตสาหกรรมขนาดเล็กขนาดใหญ่
ในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจนครบานเพื่อหาแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสีย
ล่าสุดก็มีหัวหน้าบ่อบอำบัดโรงงานนี้คือนายปริชาร์ก็ไปมอบตัวแล้วกัน

เป็นความประมาทนะครับความประมาทนี่ข้อหาข้อหาว่ายังไงครับคุณนิวครับ
มีข้อหาว่า เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ประมาทและทำให้ผู้อื่นนะครับถึงแก่ความตาย

ก็แสดงว่าไอ้ฝาบ่อนี้ไม่ได้ปิดใช่ไหมนั่นสิ

สิครับเพราะถ้ามันปิดเนี่ยเขาจะประมาทยังไง

ก็ถึงบอกสิครับว่าเมื่อวานนี้ผมพูดไปคุณนิวไม่ได้มา

แล้วก็ไม่มีการชี้แจงนะครับ
ก็จะถามว่าจะไม่ให้คนเขาสงสัย

ก็ต้องชี้แจงให้มันชัดเจนล่ะครับว่าไอ้ฝาบ่อนี้
เออมันยังไง
มีคนไปแล้วก็ไม่ได้ปิดฝาเปิดฝาเอาไว้
นะครับแล้วบริเวณนั้นมันของละเกะละกะเดินไปเดินมาแล้วเออเขาไปเดินดูแล้วปรากฏตกลงไปหรืออย่างไร
บัตรนี้ก็ยังไม่ทราบแล้วครับว่าเป็นยังไง
ก็ไม่ได้ว่าข่าวมันอึมครึมอย่างนี้

เมื่อบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทที่ใหญ่โตนะครับ
ให้โรงงานใหญ่โรงงานเล็กอย่าได้ปฏิบัติแบบนี้อีก

ยังไม่เคยมีการชี้แจงหรือไม่มีการบอกเลยว่าตกไปยังไงทำยังไง
มันเสียชีวิตตั้งห้าคนนะครับไม่ใช่น้อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็รอข้อมูลที่ชัดเจนอยู่นะคะ
แต่ว่าเรื่องทางคดีก็เดินหน้าทุกวัน

ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้เราคุยกันโอ้โหหลายประเด็นเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมยังมีเรื่องอะไรอยากให้คุณชุวิตตีแสกหน้า
หรือว่าเอาเรื่องนะคะส่งมาได้ทางอีเมลนะคะ
ช่องทางนี้เรารับเรื่องจากคุณผู้ชมนะคะเป็นหูเป็นตา
เป็นกระบอกเสียงให้กันและกัน

คนทุกคนมาร้องเรียนผมร้องเรียนบ้างได้ไหม

ก็ร้องเรียนนะแหมบางคนก็บอกว่าชูวิทย์รายการตีแสกหน้านี้
ชูวิทย์จะไปไหนบอกว่าผมเนี่ยรักไทยรัฐจะตาย
ไทยรัฐทีวีนี่แหละครับต้องบอกตามรายการเลยนะครับ
ว่าผมจะจัดรายการไทยรัฐทีวีในจนกว่าไทยรัฐเขาจะไม่ให้ผมจัดนะครับ
ถ้าผมยังจัดอยู่ท่านผู้ชมร้องเรียนมา

ผมก็ทำในนามไทยรัฐทีวีนี่แหละครับนะครับ

วันนี้เชื่อว่าเรื่องราวทั้งหมดที่คุยกันทำให้คนไทยตาสว่างกันแล้ว
เจอกันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ชูวิทย์ตี